คดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
พ่อตายิงลูกเขยจนเสียชีวิตคาบ้าน
ปมสาเหตุนั้นคาดว่ามาจากความแค้นที่สะสมมานานกว่าสามปี
ที่ลูกเขยนั้นเคยเบี้ยวงานแต่งงาน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาพาลูกสาวหนีไปอยู่ด้วยจนได้

ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตภายในบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลบางทูบ
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในห้องโถงพบศพนายสราวุธผลฮีรันอายุ สามสิบสี่ ปี ลูกเขย
สภาพศพถูกจ่อยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่กลางหน้าอกหนึ่งนัด
ขอบตาขวามีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งนอนเสียชีวิตอยู่ในเปรยวน
ที่เกิดเหตุยังพบมีดปอกผลไม้ยาวสี่นิ้วตกอยู่หนึ่งเล่ม
ซึ่งหลังก่อเหตุผู้ที่เป็นพ่อตาได้เดินออกจากบ้านหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย
นางมนทิพย์ไกรนาราภรรยาผู้ตายเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่มเศษนายณรงค์ไกรนาราอายุ สี่สิบสอง ปีผู้เป็นพ่อเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพ่อตาของผู้ตายได้เดินเข้ามาทางด้านหลังของบ้านก่อนจะใช้ปืนที่เตรียมมาตบเข้าที่ศีรษะของแฟนหนุ่มขณะนอนอยู่บนเปลและจ่อยิงในระยะประชิดโดยแฟนหนุ่มของเธอนั้นเสียชี

จะบอกว่าขอโทษ และสัญญาว่าจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด เรื่องทั้งหมดนั้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
อยากบอกพ่อว่า ลูกคนนี้ไม่เคยโกรธพ่อ ไม่เคยโทษพ่อ
ตัววันนี้รักพ่อมาก
แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็อยากให้พ่อมอบตัว

ก็เป็นห่วงสุขภาพแกกันหนูอยากฝากข้าวที่ออกไป
คือประเด็นที่มาจากนี่งานแต่งคือมันไม่ได้มี
มันไม่ใช่มาจากเรื่องนั้น หน่วยแค่ยายแกเข้าให้หน่วยกับพอกัน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่ขออนุมัติศาล
จังหวัดทุ่งสงออกหมายจับนายณรงค์ผู้ก่อเหตุแล้ว
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างกระจายกำลังออกติดตามและประสานญาติให้มามอบตัว
คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ผู้ก่อเหตุจะทนแรงกดดันไม่ไหว
และจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ลลิตบุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน